สามสิบสามนาทีข่าวเย็นไทยรัฐครับจับได้แล้วคนร้ายที่ชิงทองไปสิบสามบาทนะฮะ
ที่จังหวัดปัตตานีนะครับตำรวจจับได้แล้วสารภาพบอกว่าผมหนี้เยอะ
หนี้เยอะต้องเอาเงินไปใช้หนี้ก็เลยลงมือก่อเหตุครับ
ตำรวจกองปราบปรามนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีนะครับ
เอาหมายนะฮะหมายเป็นหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีไปจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะครับ
ใช้ปืนจี้ชิงทองที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกลางเมืองที่จังหวัดปัตตานีนะฮะ
ขณะหลบหนีอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเหตุเกิดเมื่อ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ต้องหารายนี้คือนายอนันตชัยหวานจันหอมหรือว่าแอดอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสงครามฮะเคยเป็นอาสาสมัครกู้ชีพปัตตานีนะ
หลังก่อเหตุถือปืนบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์
กวาดสร้อยคอทองคำหนักสิบสามบาทห้าสิบสตางค์

โดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะในการก่อเหตุ
แล้วก็ขี่หลบหนีไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อน
ในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
แล้วก็ใช้สีสเปรย์ฉีดพ่นอำพลางรถมางั้นเถอะ
สุดท้ายฮะเจ้าหน้าที่แกะรอยตามมาเจอรถ
แล้วก็จับผู้ต้องสงสัยไปสอบสวน

จึงคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ให้การบอกว่าเขาไม่ได้เล่นการพนัน
แต่มีหนี้สินจำนวนมากจึงตัดสินใจก่อเหตุ
โดยเขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้า
เดินไปดูลาดเหลาแล้วก็ลงมือเลยนะฮะ

ยืนยันว่าไม่มีใครร่วมก่อเหตุนะฮะ
แต่เพื่อนเนี่ยแค่ช่วยพ่นสีอำพางรถเท่านั้น

ไม่มีการวางแผนล่วงหน้าครับเพียงแต่ว่าไปดูแล้วก็อีกวันก็ลงมือ มีมีใครร่วมกับเราบ้าง มีใครร่วมกับเราบ้างไม่ไม่มีครับ
ที่ว่าร่วมกันเข้าเข้าเข้าชิงไม่มีครับ
มีแบบไปให้เขาช่วยไปเอา
พันธมตเอกยานพงศ์อุบลวานนะครับ
หลังก่อเหตุก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดฮะ
พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยขี่รถมาเติมน้ำมันตรงข้ามกับห้างที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อแม่จังหวะนิดเดียวครับคุณผู้ชม
ตำรวจเก่งจริงจังหวะลดหน้ากากอนามัยนะฮะ
ขลานะครับแล้วไปจับตัวได้ดังกล่าวหลังจากนั้นก็นำตัวไปนะฮะตรวจยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนบีบีกัน
ดัดแปลงนะครับแล้วก็กระเป๋าที่ใส่ปืนแล้วก็ยึดทองมาได้สามบาทเองนะฮะ
ในอำเภอหัดใหญ่ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในภาพ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำนะครับ
แล้วก็ไม่พบว่า ไม่มีคือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จับได้รวดเร็วเลยนะคะเพิ่งก่อเหตุไปเองนะ